กับเหตุการณ์ความไม่สงบที่อิสราเอลนะคุณผู้ชม

เปิดฉากโจมตีแบบเหนือความคาดหมาย ณ ค่ะ
ตอนนี้ตามรายงานข่าวที่ยืนยันแล้วนะคุณผู้ชม

อันนี้ข่าวที่เราอัปเดตมาเลย

จากทางการและจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับ
ท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการยืนยันข้อมูล
ตามรายงานของสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวิฟ
ที่บอกว่ามีคนไทยเนี่ยบาดเจ็บหนึ่งคน

คนนั้นคือชาตรีชาศรีอายุสามสิบแปดปี
เป็นแรงงานไทยจากจังหวัดนครพนมครับ
ที่กรมการจัดหางานเนี่ยจัดส่งในชาตรีไปทำงานการเกษตร
และจากการตรวจสอบของกรมการจัดหางานก็พบว่า
เขาเป็นสมาชิกกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานต่างประเทศด้วย
แต่ที่ยืนยันแล้วคุณผู้ชม
มีแรงงานไทยถูกกลุ่มฮามาสจับเป็นตัวประกันสี่คน
คือนายบุญถมพันคล้องอายุสามสิบเก้าปี
นางสาวสะสิวรรณพันคล้องอายุสามสิบหกปี

ส่วนอีกสองคนคือนายอนุชาอ่างแก้ว

คุณอาร์ตเนี่ยไปทำงานเป็นแรงงานทำสวนปลูกผักแล้วก็เก็บผัก
ตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้นะ และนายคมกริตครับ ใช่ใช่
นายคมกริตเสื้อขาวๆเนี่ยคุณผู้ชม เป็นแรงงานไทยจากจังหวัดสุรินทร์ครับ
โดยรัฐมนตรีแรงงานก็สั่งการให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน
จังหวัดนครพนมและอุดรธานีซึ่งเป็นภูมิลำเนาของ แรงงานไทยที่บาดเจ็บ
แล้วก็สี่คนที่โดนจับตัวไปเป็นตัวประกันเนี่ยให้ลงพื้นที่หน่อย
ลงพื้นที่ไปบ้านครอบครัวของแรงงานไทยทั้งห้าคนทั้งหนึ่งคนเจ็บ
และสี่คนที่โดนจับเป็นตัวประกันครับเพื่อจะได้แจ้งข้อมูลข่าวสารและสร้างขวัญกำลังใจ
แน่นอนว่าตอนนี้คนที่บ้านพี่น้ำแข็งคุณผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ลูกหลานเนี่ยร้อนใจ อืม
อยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้าง เจ็บแล้วเป็นยังไงบ้างได้รับการรักษาหรือยัง
หรือว่าคนที่โดนจับเป็นตัวประกันเนี่ยสถานะตอนนี้ถูกทำร้ายหรือเปล่า
บาดเจ็บอะไรหรือเปล่า ญาติญาติเขาเป็นห่วงนี่แหละครับ ใช่
กระทรวงแรงงานก็สั่งการให้แรงงานในจังหวัดเนี่ยไปไปตามบ้านแล้ว
ปัจจุบันมีแรงงานไทยที่ทำงานอยู่ในประเทศอิสราเอลรวมทั้งสิ้นเนี่ย สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย คน
เป็นแรงงานที่ อยู่บริเวณเมืองใกล้กับฉนวนกาซา และพื้นที่ใกล้เคียงประมาณ ห้าพัน คนครับ
ค่ะ ทีนี้แหละดอมคุณผู้ชม เวลาที่ญาติของแรงงานไทยที่อยู่ที่ประเทศไทย
บอกว่าอยากติดตามข่าวอยากติดต่อติดต่อไม่ได้เลยไม่รู้ว่าจะเป็นตายร้ายดียังไง
เพราะว่ามันก็มีบางจุดเหมือนกันนะที่สัญญาณมือถือน่ะถูกตัดระบบการติดต่อสื่อสารบางทีมันอาจจะแบบคุยไลน์กันไม่ได้เหมือนเดิม
แล้วเวลาที่เขายิงขีปนาวุธหรือว่าโจมตีไปบางทีไปโจมตีเอาเสาส่งสัญญาณไง
ใช่ นี่แหละมันก็เลยทำให้ทางฝั่งคนไทยเองก็ร้อนใจแล้วก็ร้อนรนว่าเอ๊ะตอนนี้ญาติของเราจะเป็นยังไงบ้าง
คือถ้าเกิดมีความคืบหน้าอะไรเนี่ยเรารีบรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันด้วยนะคะ
รายงานข่าวของสำนักข่าวต่างประเทศสำนักหนึ่งคุณผู้ชม
มีการเปิดเผยภาพถ่ายของกลุ่มแรงงานที่ถูกจับไปเป็นตัวประกัน
คุณผู้ชมเห็นลูกศรสีเหลืองใช่ไหมคะ
ลูกศรสีเหลืองเหลืองนี่คือสามคนไทยที่อยู่ในภาพนี้ อืม
มีทั้งหมดห้าคนก็จริงผู้ชายห้าคนที่นั่งเรียงกันอยู่สภาพ
คืออิดโรยคนที่สี่นั่นน่ะไม่ได้ใส่เสื้อนะคะแล้วลักษณะเหมือนกับ
แล้วมันก็มีอีกภาพหนึ่งที่ตัวประกันทั้งหมดถูกจับให้นอนคว่ำคว่ำหน้าลงกับพื้น
แล้วก็ถูกเอาปืนจี้ด้วยเนี่ยเนี่ยภาพนี้นะคะ แล้วพอมีภาพมีแรงงานไทยอยู่ในภาพสามคน อืม
เราก็ยิ่งเป็นห่วงมากจากการตรวจสอบเนี่ยค่ะได้รับการยืนยันจากญาตินะ
ว่าเป็นแรงงานคนไทยสองราย
คือคนแรกในภาพเนี่ยคือนายคมกิจชมบัวใส่เสื้อสีขาวอะค่ะ
สีขาวนี่คนนี้คนนี้คือนายคมกริจนะคะ
ถัดมาอีกคนนึงคือนายอนุชาอ่างแก้วชาวอุดรธานีนะคะ
แล้วล่าสุดเนี่ยมีญาติของแรงงานไทยออกมาให้ข้อมูลผ่านทางเพจ
เพจที่นี่ศรีสงครามยืนยันค่ะว่าชายเสื้อขาว
มุมขวาสุดเป็นแรงงานไทยอีกคนนึงเหมือนกัน
ชื่อนายนัทพรอ่อนแก้วหรือว่านายตั้มอายุ ยี่สิบหก ปี
เป็นชาวบ้านหนองแสงที่ตำบลนามะเขืออำเภอปลาปากจังหวัดนครพนม
งั้นแปลว่าลูกศรทั้งหมดสีเหลืองอธิบายให้คุณผู้ชมฟังไปหมดแล้วนะคะ

คมกริจอนุชาแล้วก็อีกคนนึงคือนัทธพร
อันนี้คือที่โซเชียลแล้วก็ญาติเขายืนยัน
แต่เชื่อว่าข้อมูลตรงนี้ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ
อันนี้ยังไม่ใช่ข้อมูลที่ทางการออกมาพูดออกมาเปิดเผยก็จริง
แต่เดี๋ยวรายงานต่างนี้มันจะนำขึ้นสู่ทางการ
แล้วเดี๋ยวทางการก็คงจะมีการอัปเดตตัวเลขของคนไทย
ที่ถูกจับตัวเพิ่มเติมขึ้นอีกนะคะ ครับ